ตอนนี้เนี่ยใครชอบรับประทานอาหารสุกสุกดิบดิบกึ่งสุกกึ่งดิบต้องฟังข่าวนี้ฮะ
ต้องเตือนภัยกันหน่อยโรคไข้หูดับ
กลับมาอีกแล้วฮะที่จังหวัดน่านตายไปแล้วหนึ่งคนฮะ
และยังป่วยอีกเกือบจะยี่สิบคน
งานนี้เรื่องใหญ่เพราะคนแถวนี้เขาชอบกินมากเลย
ลู่รู้จักลู่ไหม ลู่ หรือลาบดิบอะอะ รู้จัก
เขาชอบกินกันมากแปลง่ายคือเป็นหมูดิบ
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เลยบอกว่าอันตรายมากครับ
นายแพทย์พงเทพวงวัชรภัยบูลรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่าน
บอกตายไปแล้วหนึ่งแล้วนะไม่ได้พูดขู่นะ
แต่เอาตัวเลขมาคุยกันโรคไข้หูดับตายไปแล้วหนึ่งคน
และยังป่วยเนี่ยอีกสิบเจ็ดคนรอรับการรักษาอยู่ฮะ
ติดเชื้อในกระแสเลือดที่ป่วยตายนั่นส่วนใหญ่ที่ป่วยนะ ตรวจสอบแล้วทั้งที่ป่วยและที่ตาย
รับประทานเนื้อหมูดิบๆมาทำเป็นปรุงอาหารเป็นลู่บ้างเป็นลาบบ้างเป็นก้อยบ้างแบบนี้ฮะ เรื่องของเรื่องเนี่ยน่าจะมาจากหมูมาจากหมูที่ผ่านเขียงมาไม่สะอาดหมูติดเชื้อพอหมูติดเชื้อคนเอามาปรุงอาหารงานงอกเลยเ ชื้อโรคจากหมูก็เข้าสู่คนฮะไปไปมามาหลายคนบอกเขาเรียกว่าอะไรนะ อืม ครับ
โรคไข้หูดับเหมือนไข้ทุกประการเลย
มีอาการไข้สูงหนาวสั่นปวดหัว
หูไม่ได้ยินเนี่ยหูจะดับแล้ว
แล้วถ้าเชื้อมันเดินต่อเข้ากระแสเลือดตาย

หมอก็เลยฝากเตือนว่างดเลยดีกว่าไม่ใช่เตือนแล้ว

งดการรับประทานอาหารแบบปรุงสุกดิบ

หรือแม้กระทั่งเป็นปิ้งย่างที่ยังออกอาการสุกดิบ

บางคนบอกนี่ของโปรดเลยนะ
เนื้อหมูก็ไม่ได้เนื้อวัวก็ไม่ได้เหมือนกัน
ทางพื้นที่นายกเล็กหรือนายกเทศมนตรีเมืองน่าน
ท่านสุรพลเทียนสูตรบอกไม่ขอความร่วมมือแล้วสั่งเลย
บรรดาร้านอาหารร้านไหนก็ตามที่ทำเมนูแบบนี้
คุณเข้าข่ายมีความผิดเลยนะ
อาจจะถูกสั่งปิดกิจการได้
หากทำเสิร์ฟลูกค้าเอาลูกค้ามันสั่งอะลูกค้าสั่งให้เขาสั่งไป
เราไม่ขายสิถ้าหากเราขายเนี่ยเดี๋ยวผมส่งคนไปล่อซื้อ
และถ้าคุณขายเนี่ยคุณจะมีความผิดด้วย
ฐานละเมิดกฎกติกาสาธารณสุขในพื้นที่
นี่คือโรคไข้หูดับตายไปแล้วนะฮะ